ซึ่งก็มีศิลปินหลายท่านไปรวมไปถึงคุณป๊อปปองกูลนะคะซึ่งเป็นที่จับตามองนะคะ
ซึ่งคุณป๊อปเนี่ยได้ไปขึ้นร้องเพลงนะคะโชว์สามเพลงซึ่งแต่ละเพลงเนี่ยโอ้โหโดนมากจริง
ว่าจะเป็นภาพจำยิ่งฉันไม่รู้ยิ่งต้องทำรวมไปถึงเพลงปล่อยนะคะใน
ในระหว่างที่ร้องไปพี่ป๊อปก็พูดเข้าเพลงอย่างเช่นแบบยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำ
พี่ป๊อปบอกว่าผมก็ไม่รู้นะครับว่าทุกคนยังจะรักผมแบบเดิมหรือเปล่า
แล้วด้วยความว่าเนื้อเพลงพี่ป๊อปแต่ละเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่ล้วนแล้วแต่เขาโดนกระทำทั้งนั้นเลย
ใช่นะคะซึ่งตอนท้ายที่สุดแล้วค่ะเป็นช็อตที่พิธีกรคุณแจ๊ครายเดอร์เนี่ยค่ะ
ขึ้นมาถามความรู้สึกคุณป๊อปหลังจากที่คุณป๊อปได้ร้องเพลงทั้งสามเพลงไปนะคะ
เดี๋ยวให้ดูค่ะในช่วงที่เรียกว่าคลายแม็กซ์จริงคุณป๊อปถึงกับร้องไห้แล้วก็เดินเข้าหลังเวทีเลยค่ะ

ขอบคุณกับกำลังใจที่ทุกคนส่งมาในครั้งนี้นั่นเองนะคะ ท้ายที่สุดนะคะพี่ป๊อปก็
คว้ารางวัลนะคะศิลปินชายยอดเยี่ยมจากเวทีกีตาร์แม็กเมื่อคืนนี้นะคะ ซึ่งขณะเดียวกันเมื่อคืนนี้นะคะ เพื่อนซีคุณลุลาก็ไปด้วย

ออกมาพูดต่อหน้าคนทั้งหมด

คนล้มห้ามข้ามนะคะก็ไปฟังลุลา
ให้กำลังใจคุณป๊อปปองกูลเพื่อนซีกันเลยดีกว่าค่ะ
ด้วยความที่คนเป็นศิลปินนะคะมันจะมี
รู้ว่าเขาก็รู้ว่าเขาทำผิดแต่ว่าการที่เราจะต้องมายืนหน้าคนเป็นร้อยเป็น
เลยห่วงแค่ว่าเพื่อนจะรับรับความกดดันได้ไหม ทุกคนมันมี dark side อะเราก็มี แล้ววันที่เราแบบ dark อะไรเงี้ย เพื่อนก็อยู่ข้างๆ เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรของเขาอะไรเงี้ยเราก็เราก็มีหน้าที่ให้กำลังใจ ค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็คุณป๊อปค่ะก็
นี้จะมีแถลงคอนเสิร์ตที่บอกว่าจะล่มไม่ล่มแล้วนะคะสี่แยกปากหวาน
นะคะก็คงจะมีสัมภาษณ์มาฝากแฟนแน่นอนเกี่ยวกับคุณป๊อป